ที่นครนายกมีผู้ชายคนหนึ่งดื่มเหล้าจนเมา

ถือทูบออกมาจากบ้านวิ่งออกมาจากบ้านเลย
และพยายามจะไปกอดคนนู้นคนนี้
ขอความช่วยเหลือเพราะเขารู้สึกว่าหวาดกลัวอะไรมาสักอย่างนะครับ
ท้ายที่สุดเขาถือทูบแล้วไปกอดที่ไหนรู้ไหมคุณ

กอดที่สารพระภูมิของบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน

ทั้งภรรยาและลูกต้องไปเกลี้ยกล่อมนะครับ
เพราะไม่รู้ว่าหวาดกลัวอะไรมา
คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่

นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

นายกนะครับชาวบ้านก็พากันแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านแล้วครับ
หลังจากที่ผู้ชายคนนี้คือนายสุนันชื่นชมอายุ สามสิบเก้า ปี
เกิดอาการคุ้มคลั่งวิ่งออกจากบ้านถือทูบออกมาด้วยนะ
กอดที่เสาของสารพระภูมิในบ้านของเพื่อนบ้าน
ก่อนจะมากอดที่สารพระภูมิเนี่ย
คือช่วงที่วิ่งมาผ่านใครที่เขาเดินผ่านไปผ่านมา

ลักษณะเหมือนคนกำลังหวาดกลัวอะไรสักอย่างนะครับ
และท้ายที่สุดมากอดนิ่งอยู่ที่สารพระภูมิแบบนี้
ไม่ยอมพูดยอมจากับใครมีอาการเกร็ง
ลูกสาวและภรรยาวิ่งจากบ้านมาช่วยกันเรียกสติ
พร้อมกับโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ
ตำรวจมาถึงก็เข้าเกลี้ยกล่อมแล้วครับพูดคุยกันอยู่นาน
นายสุนันเนี่ยไม่คุยกับใครเลยแต่ตะโกนโหกเวกโวยวายนะฮะ
ส่วนลูกสาวกับภรรยาคุณก็คอยเกาะรั้ว
คอยเรียกชื่อสุนันสุนันนะฮะ
เพื่อให้ได้สติกลับคืนมานะครับ
จนสุดท้ายตำรวจใช้ไม้แข็งก็ต้องช่วยกันแกะมือนายสุนันท์แล้วครับ
แงะออกมาจากเสาสารพระภูมิและให้ชาวบ้านช่วยกันยกตัว
ขึ้นรถตำรวจไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะครับ
สอบถามนางสาวจุธามาศลูกสาวของนายสุนัน
เปิดเผยบอกว่าพ่อเป็นคนชอบดื่มสุรา
ก่อนเกิดเหตุพ่อกับเธอก็มีเรื่องถกเถียงกันนิดหน่อย
ตามปกติพ่อลูกเพราะเธอกับพ่อเถียงกันเป็นประจำอยู่แล้ว
เมื่อคืนสังเกตได้ว่าพ่อมีอาการหวาดกลัวอะไรก็ไม่รู้
หวาดกลัวแปลกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ตอนแรกนะครับจะวิ่งเข้ามาก่อเธอ
แต่ลูกสาวบอกกลัวเหมือนกันพ่อเป็นอะไรไม่รู้
และอีกอย่างพ่อเมาหนักมากไม่รู้มาอารมณ์ไหน

จากนั้นพ่อก็วิ่งไปหยิบทูบมากำหนึ่ง
ถือไว้ในมือวิ่งไปบ้านหลังนี้นะฮะ
แล้วก็มากอดที่เสาของสารพระภูมิแห่งนี้
ใครเรียกก็ไม่ขานตอบ
จึงต้องเรียกตำรวจสพบ้านนาเข้ามาช่วย

ซึ่งหลังจากนี้อาจจะต้องพาพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาล

จนเกิดอาการประสาทหลอนนะครับ